แล้วนิ้วปกติเนี่ยมือซ้ายมีกี่นิ้วฮะ ห้าสิ

มันจะหลุดไหมเห็นแล้วเสียวแทนชาวเน็ตตั้งคำถามแบบนี้มันเป็นติ่งเนื้อแต่มันมีมีเล็บนะคะเห็นไหมคะ

เนี่ยโป่งชีกลางนางก้อย

คือปุ้ยดูคลิปนี้แล้วแล้วดูวิธีคิดของน้องนะได้ปรัชญาแนวคิดการใช้ชีวิตอย่างหนึ่งนะ

นี่คือส่วนที่ทำให้เขาอาจจะโดนบูลลี่แต่น้องบอกว่านี่คือส่วนเติมเต็มในชีวิตเขา
ทำให้เขามีความสุข
เขาบอกว่านี่คือไม่ใช่ส่วนเกินนี่คือส่วนเติมเต็มในชีวิตเขาแล้วอาจจะเป็นส่วนที่บางคนขาดก็ได้ถูกไหมคะ
อันนี้มองในมุมที่แบบเป็นปรัชญาชีวิตนะ
น้องบอกน้องมีความสุขคือจริงแล้วเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ของน้องเนี่ยอยากจะตัดให้ตั้งแต่น้องอายุหลักเดือนแล้ว
แต่ว่าก็ปล่อยเรื่อยมาจนกระทั่งน้องรู้ความน้องเป็นคนขอเองบอกว่าไม่ตัดนะแม่
ไม่ตัด เพราะน้องชอบน้องบอกว่าน้องมีเจ้าสิ่งนี้มากับน้องเนี่ยน้องคือน้องมีความสุขอะ
ปกติเนี่ยปกติเราเห็นแบบนี้เด็กจะแบบรู้สึกว่ากลัวเป็นปมด้อยอยากตัดอยากไปศัลยกรรม
แต่นี่คือไม่ค่ะไม่เลยนะคะคุณผู้ชมน้องอายุเก้าขวบค่ะแล้ววิธีคิดน้องน่ารักมากมองโลกบวกมากเลยนะคะ
คลิปนี้แม่ของน้องมาโพสต์ไว้แล้วจะบอกว่าคนเข้าไปชมนะหกล้านกว่าวิวแล้วแล้วไปชื่นชมวิธีคิดของน้องนะคะ
ทีมข่าวก็เลยติดต่อไปคุยกับแม่ของน้อง แม่บอกว่าน้องเนี่ยชื่อว่าน้องปูลมเป็นคนจันทบุรีนะคะ คือมีส่วนเกิน
ขอโทษอย่าใช้คำว่าส่วนเกินมีไอ้ลักษณะเป็นเนื้องอกเนี่ยเป็นติ่งเนี่ยออกมาเป็นนิ้วที่หกเนี่ยตั้งแต่เกิดแล้วแหละนะคะ
แต่น้องไม่เคยคิดอยากจะตัดเลยแม้แต่น้อยเพราะนี่คือความสุขของน้อง
แล้วเล็บงอกคือต้องตัดเล็บทุกวันทุกอะไรทุกห้าวัน
หกวันเหมือนเราเหรอเหมือนเล็บนิ้วทั่วไป
เหมือนอีกห้านิ้วอะค่ะอันนี้นิ้วที่หกก็ต้องตัดเล็บด้วยเห็นไหม
ดูดิน้องอยู่กับมันด้วยความภาคภูมิ

ใช่ค่ะน่ารักมากวิธีคิดก็น่ารักด้วยนะคะ
น้องปูลมจังหวัดจันทบุรีอายุเก้าขวบมีหกนิ้วค่ะ